ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ใช้เวทีประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ
ชี้แจงถึงอนาคตแล้วก็ทิศทางทางการเมืองของไทยนะครับว่า
จะต้องมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในช่วงปลายปีหน้า
ตามรถแมพที่ได้วางเอาไว้

รัฐบาลคอสชเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งภายในประเทศ

โดยนา ยก รัฐมนตรี ก ล่าวใน ถ้ อยแถลงใน หัวข้อเป้า หมา ยการ พั ฒนาที่ ยั่ งยืน แรง ผ ลักดันสากลเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกของเราในตอนหนึ่งนะครับว่าสันติภาพและความมั่นคงก็จะไม่ยั่งยืนหาก J'ai le grand plaisir de souhaiter la bienvenue. Je l'invite à prendre la parole devant l'Assemblée.
การพัฒนาที่เหมาะสม หรือ สิทธิของ ประชาชนถูกลิดรอน สามเสาหลักของสหประชาชาติดังกล่าวมีความเชื่อมโยงแยกออกจากกัน ไม่ได้ กรณีผู้โยกย้าย ถิ่นฐานและผู้ ท่านประธานที่เคารพเมื่อปีที่แล้ว ประชาคมโลกได้รับรองวาระการพัฒนา สองพันสามสิบ ร่วมกัน ทั้งนี้เพื่อจะผลัก

แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีประเทศใดหลุดพ้นจากผลกระทบของสถานการณ์
ที่เกิดขึ้นในอีกมุมหนึ่งของโลก
ซึ่งประชาคมระหว่างประเทศต้องหาแนวทางและวิธีการที่จะทำให้ทุกฝ่าย
ไทยได้รับเกียรติและ โอกาสให้ ทำหน้าที่ประธานกลุ่ม แปดสิบเจ็ด ใน ปีนี้ สามารถอยู่ร่วมกันได้โดยสันติ มีความเข้าใจรับผิดชอบและเคารพซึ่งกันและกัน
วาง เป้าหมาย ที่จะนำ วิสัยเทศอย่าง ยั่งยืน ในยุคปัจจุบัน เนื่องจากแต่ละประท่านประธานที่เคารพสถานการณ์ภายในประเทศ รัฐบาลได้วางรากฐานไปสู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อวันที่ เจ็ด ใน ช่วงหนึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยังได้ชี้แจงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยด้วย
คมที่ผ่านมาประชาชนได้ใช้สิทธิลงประชามติรับรองร่างรัฐธรรมนูญ ตามวิถีทางประชาธิปไตยแล้ว และกำลังพิจารณากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จเพื่อจะนำไปสู่การเลือกตั้งทั่วไปตามโรดแมพปลายปี สองพันห้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบ วันเดียวกันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้เป็นประธานอำลาและมอบนโยบาย
คณะนายทหารที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยทูตทหาร
ที่ต่างประเทศจำนวน ยี่สิบห้า นาย โดยเน้นย้ำให้ทุกคนช่วยชี้แจง
ทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ในไทย โดยเฉพาะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์
เริ่มต้นยึดอำนาจจนถึงวันนี้ประเทศมีการพัฒนาไปอย่างไรครับ